ของฝ่ายปฏิบัติการพิเศษสยบริปูสถาน
โอ้หลายคนเอ๊ะชื่องงนะฮะ
หน่วยปฏิบัติการนี้สยบริปูสถาน
เป็นคอมมันโดของกองปราบปรามเขา

อันนี้เรียนคุณผู้ชมเพิ่มเติมไปก่อน
อย่างชุดสยบภัยรีก็เป็นของปราบปรามยาเสพติด

ใช่หน่วยอรินทราชก็เป็นหน่วยเชี่ยวชาญด้านอาวุธยุทธวิธี

ที่ฉันเคยไปขอถ่ายรูปเขาก็นิ่งมากเลยนะ
เห็นแต่ลูกกับตาดำจริงเขายืนนิ่งแบบ
จ้องมองมาข้างหน้าอย่างนี้เลยแล้วก็จะไม่มองเราเลย
ใช่แต่ละหน่วยก็มีชื่อตามสังกัดนะฮะ
แต่เมื่อวานปฏิบัติการของหน่วยสยบริปูสถาน
เขากองปราบปรามเขาอาศัยอำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
ระดมทั้งตำรวจทั้งทหารไปสองร้อยนาย
ในการปราบปรามผู้มีอิทธิพลแล้วก็ตรวจค้นอาวุธนะครับ
รวมถึงมือปืนรับจ้างที่อุทัยธานี

แล้วก็จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้สามราย
สามรายนี้ซัดทอดว่ามีผู้บงการเป็นอดีตสสพักเพื่อไทย

เมื่อวานนี้ทางด้านพลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนกุล

จึงนำหมายสารจังหวัดอุทัยธานี
ไปแสดงให้กับนายสุภาพโตสัจจา
อดีตสมาชิกสภาพผู้แทนราชดรภักดิ์เพื่อไทยเขตสองอุทัยธานี
และนางสาวเยาวพรรัตนมณีพันธ์
ซึ่งเป็นกำนันหญิงของตำบลลานศักดิ์

จ้างวานในคดีฆ่านายบุญจันทร์ชาลีนิวัฒน์

และคดีฆ่านายจำเนียนมาหัวเขา
นายบุญถิ่นกุณธานีและนายลำดวนพันธะ

ในอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
หลังเจ้าหน้าที่พยายามสืบสวนจากพยานหลักฐาน

เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของการสังหารครั้งนี้
เพราะอย่างที่บอกไปเจ้าหน้าที่ชุดสยบริปูสถาน
ไปจับกลุ่มผู้ต้องหาที่เป็นผู้ก่อเหตุได้

ดังนั้นนะฮะการสอบปากคำเบื้องต้น

พร้อมเปิดเผยว่าส่วนตัวไม่รู้จักกับผู้ต้องหาทั้งหมด
และที่ผ่านมาทำธุรกิจก็ไม่เคยมีปัญหากับใคร
ฟังเสียงของนายสุชาติโตสัจจา
ซึ่งเป็นอดีตสสพักเพื่อไทยเขตสองอุทัยธานีครับ

สืบเนื่องจากทางทหารและตำรวจเนี่ย
ใช้อำนาจมาตราสี่สิบสี่ในการเข้ากวาดล้างผู้มีอิทธิพล
แล้วก็มือปืนรับจ้างในอุทัยธานีนะครับ
แล้วก็ไปจับกลุ่มตัวนายธเนธวงเนธนายมณัฐหว่างจีน

ซัดทอดว่ารับงานมาจากนายสุภาพและนางสาวเยาวพร
ในการไปถล่มยิงถล่มกลางงานศพและกลางวงไฮโล

จนทำให้มีผู้เสียชีวิตสามคนและบาดเจ็บหนึ่งคนนะครับ
โดยนายบุญยิ่งทำหน้าที่ในการจัดหาทีมสังหาร

ก่อนที่จะมาจ้างวานนายธเนธเป็นผู้ลงมือสังหาร

ได้ค่าจ้างลงมือสังหารผู้ใหญ่บ้านในราคาหนึ่งหมื่นบาท
และได้รับเงินค่าจ้างอีก หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
ก่อนหลบหนีไปอยู่กับแฟนสาวที่จังหวัดระยองครับ

ว่าน่าจะมีมูลเหตุมาจากความขัดแย้งเรื่องการเมืองท้อง
ถิ่นและความขัดแย้งเรื่องการทำธุรกิจเหมืองแร่
และสัมประธานเหมืองแร่ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี
ก่อนที่นายสุภาพอดีตสสออุทัย

ซึ่งขณะนี้ตำรวจยังอยู่ระหว่างการติดตาม

คือนายสารวุฒิเรืองตาตะที่ทำหน้าที่ชี้เป้า

ที่เป็นผู้รับงานโดยตรงจากนายสุภาพ
ซึ่งตำรวจเชื่อว่าหากได้ตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
จะมีหลักฐานแน่นหนาที่จะทำให้สามารถเอาผิดผู้บงการเพิ่มเติมได้นะครับ
เพราะว่านายสุภาพโตสัจจาอดีตสสพักเพื่อไทยเขตสองอุทัยธานี
เขาถือว่าเป็นหัวหน้านักการเมืองกลุ่มซากุระในพื้นที่อุทัยธานี
เมื่อวานเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจค้นบ้านของน้องชายของนายสุภาพด้วยเช่นเดียวกัน
ก็คือนายนรงศักดิ์โตสัจจาเป็นนายกอบตน้ำรอบ

แล้วก็ปรากฏว่าไปพบทั้งปืนยาวไรเฟิลปืนยาวออโตเมติก
ปืนสั้นอีกสามกระบอกมีดอีกแปดเล่มขวานอีกสองเล่มและกระสุนอีกหลายนัดนะครับ
อกจากนี้ยังค้นบ้านพักของนักการเมืองท้องถิ่น
ในเขตของพื้นที่อำเภอลานศักดิ์ที่อุทัยธานี
ปรากฏว่ายึดอาวุธปืนได้กว่า สามสิบห้า กระบอก